วันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับ
ภาคการเมืองที่กำลังเดินหน้าหาเสียงเลือกตั้งสอสอกันอยู่
ก็เลยต้องปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับเทศกาลวันแห่งความรัก
ซึ่งจะมีสีสันและบรรยากาศอย่างไรบ้างติดตามจากรายงานครับ
วันแห่งความรักทั้งทีแต่ละพักการเมืองลงพื้นที่หาเสียง
ไม่มีใครตกเทนเลยค่ะมอบดอกไม้สวมกอดถ่ายรูป
พร้อมด้วยแฮสแท็กเด็ดฟ้ารักพ่อพ่อก็รักฟ้า
และแฮชแท็กถึงฟ้าจะรักพ่อแต่หมอก็ห่วงใยฟ้า
ของนายแพทย์คณวัฒน์จันทรลาวัลหรือหมอเอก
ผู้สมัครสอสอภักดิ์ประชาธิปัตย์
จัดกิจกรรมฟรีฮักมีแฟนคลับทั้งผู้ชายและผู้หญิง
มาร่วมต่อแถวมอบดอกไม้ให้กำลังใจ
โดยหมอเอกบอกว่าฟรีฮักเป็นกิจกรรมกอด
ที่ไม่ได้หมายถึงความรักของหนุ่มสาว
แต่ชวนกันมากอดทางความคิด
แม้ว่าจะมีความเห็นทางการเมืองที่แตกต่าง
แต่ก็อยู่ร่วมกันได้
ผมไม่สามารถสัญญาได้นะครับว่าจะชนะหรือแพ้
แต่ผมบอกไปแล้วในการเปิดตั้งแต่เปิดตัวศูนย์
ว่าการต่อสู้อันนี้เนี่ยต้องเป็นการต้องเป็นการต่อสู้ที่น่าจดจำนะครับ

ถึงแม้ว่าฟ้าจะรักพ่อ

นี่ก็ตอกย้ำกระแสฟ้ารักพ่อยังคงแรงต่อเนื่อง

นำโดยนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
พร้อมทีมพ่อก็รักฟ้าลงพื้นที่เมืองเก่าอายุทยาและโคราชบ้านเอง
แนะนำตัวผู้สมัครสอสอพร้อมโชว์วิสัยทัศน์โคราชมหานคร
เหล่าบรรดานางฟ้าเอ้ย นักศึกษามารอถ่ายรูปโบกมือทักทาย
ส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจตลอดเส้นทาง ส่วนคนนี้ก็ไม่ตกเทรนด์
บอกฟ้ารักพ่อพ่อก็ไม่ว่าแต่ฟ้าต้องรักประเทศ
คำคมของนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
ที่บอกขณะลงพื้นที่ปฐุมวันบางรักและสาธรณ์
ช่วยผู้สมัครของพักหาเสียงในแคมเปญวันวาเลนไทน์

พร้อมใส่เสื้อติดแฮสแท็กคนพลังบวก
และชูป้ายแฮชแท็กทีมลุงตู่
รักใครไม่ว่าขอให้ฟ้ารักประเทศไทย
พร้อมบอกประเทศไทยมีเวลาไม่มาก
วาธกรรมเอาไว้ทีหลัง
ส่วนพักชาติพัฒนาก็ไม่พลาด
นายสุวัสดิลิปตะพันลบประธานที่ปรึกษาพรรค
เป็นประธานในพิธีปล่อยตัวคารวาลรถแห่
นำเสนอนโยบายโคราชคิกออฟ
พร้อมเขียนคำว่าโคราชบ้านเราครับ
ลงบนแผ่นกระดาษแข็งขนาดใหญ่
ที่ตัดเป็นรูปหัวใจสีส้ม
เนื่องในวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักสากล
น
เช่นเดียวกับพักเสรีรวมไทยนายเศรษฐิพลแท่นดี
ผู้สมัครสอสอเขตหนึ่งจังหวัดสุรินทร์
นำขบวนรถจักรยานซึ่งตกแต่งด้วยดอกกุหลาบ
แดงสีชมพูเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศวันวาเลนไทน์
ออกมาปั่นเดินหาเสียงแบบเคาะประตูบ้าน
และชูนโยบายพักหยุดความจน

เชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์
ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
แต่ก็มีหลายพักที่ต้องลุ้นระทึก
ในวันพรุ่งนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์
เพราะมีกระแสข่าวว่ากรรมการการเลือกตั้ง
เตรียมไม่รับรองคุณสมบัติผู้สมัครสอสอ
แบบแบ่งเขต ห้าร้อยหก คน
เหตุเพราะไม่มีชื่ออยู่ในฐานข้อมูลสมาชิก
มีผู้สมัครที่เป็นสมาชิกซ้ำซ้อนกับพักการเมืองอื่น
เป็นสมาชิกพักการเมืองไม่ครบ เก้าสิบ วัน
และไม่เป็นผู้ร่วมจัดตั้งพักการเมือง
เช่นพักมหาชน หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน
ภาคเศรษฐกิจใหม่ ยี่สิบเจ็ด คน

พักรวมพลังประชาชาติไทยเจ็ดคน

และพักประชาธิปัตย์หนึ่งคน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน